เมื่อวานนี้เป็นวันครบรอบ
การเสียชีวิตของน้องชมพู่ครบหนึ่งร้อยวันพอดี
นะก็มีการทำบุญให้กับน้องชมพู่นะครับ
คนที่บ้านกอกก็ไปรวมตัวกันนะ
รวมทั้งตำรวจชุดทำคดีนักข่าวเราก็ไปร่วมทำบุญกันด้วยนะครับ
เมื่อวานครับตั้งแต่เช้าเลยครอบครัวน้องชมพู่ได้
มนต์พระสงฆ์เจ็ดรูปจากวัดถ้ำภูผาแอกแล้วก็วัดภูหลวงครับ

ชาวบ้านก็ไปร่วมพิธีนำข้าวเหนียวไปใส่บาทตามประเพณีของชาวอีสานเขา
จากนั้นก็ช่วยกันจัดเตรียมอาหารข้าวหวานถวายเพลงถวายเพลงพระร่วมกัน
ขณะที่แม่ของน้องชมพู่เองก็เตรียมชุดสีขาวหนึ่งชุด
สีชมพูหนึ่งชุดรองเท้าแตะยาทาเล็บนมเปรี้ยวสีเขียว
ที่น้องชมพู่ชอบไปถวายพร้อมกับเครื่องสังขทานนะครับ
จากนั้นแม่ของน้องชมพู่เองพร้อมกับทนายรัชพลศิริสาครไปร่วมงานด้วย
มีการนำวัตถุมงคลไอ้ไข่จากวัดบึงบาประพาสวัสดิ์จังหวัดปฐุมธานี
แจกให้กับคนที่ไปร่วมทำบุญด้วย
แม่น้องชมพู่บอกนะครับว่าได้อธิษฐานเรียกให้ชมพู่
เนี่ยมารับส่วนบุญส่วนกุศลซึ่งเมื่อคืนคืนก่อนนะ
ก่อนที่จะถึงวันทำบุญเมื่อวานเนี่ยนะก็ไม่ได้ฝันถึงชมพู่เลย
ส่วนทางคดีตอนนี้ไม่กังวลแล้วก็ยังหวังนะฮะ
ว่าตำรวจจะจับคนร้ายได้เชื่อเหลือเกินว่าตำรวจจะไม่แขวนคดี
ส่วนกรณีลุงพลเดินทางเข้ากรุงเทพเนี่ยนะฮะ
ไปออกรายการทีวีแล้วก็ไปปรึกษาทนายความถ้าเกิดว่าถูกตำรวจจับเนี่ย
เรื่องนี้แม่ไม่ขอแสดงความคิดเห็นนะครับ
ก็บอกเหมือนทุกครั้งค่ะคือให้น้องมารับเอาผลบุญให้มีความสุข
ให้ไปสวรรค์ให้ไปสู่พบภูมิที่ดีค่ะ
แม่ก็ไม่กังวลค่ะเพราะว่าอาจจะดูเหมือนเงียบ
แต่ว่าวันนี้ทีมตำรวจก็ยังมา ยังมาอยู่
อย่างตอนเก้าสิบวันก็ผ่านมาแล้วนะตอนนี้ร้อยวันแล้ว
ก็ยังเห็นตำรวจทำงานอยู่ค่ะแม่ก็ยังเชื่อมั่นในการทำงานของท่านอยู่
มันจะมีบางคดีที่ยาวนานกว่านี้ก็มีค่ะ ยังไงแม่ก็ยังหวัง
นะครับอันนี้เป็นความรู้สึกของแม่ก็หวังว่าน้องชมพู่จะไปอยู่บนฟ้าและ
ขอให้น้องไปสู่พบภูมิที่ดีแล้วกัน
เพราะว่าครบหนึ่งร้อยวันไปแล้วค่ะนะครับ ส่วนงานทำบุญหนึ่งร้อยวันเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ไปถามลุงพลกับป้าแตนก็ให้เหตุผลว่ามีธุระ
จะต้องมาออกรายการที่กรุงเทพเนี่ยที่เห็นหลังไวนี่
ลุงพลกับป้าแตนนะคะ นี่แต่งหน้าแต่งตา นึกว่าดารา
ทำผมใส่ชุดหล่อสวยกันไปเลยนี่ นะคะ นึกว่า เซเลปที่ไหน
มีทีมงานคุมตัวรีบเข้าสตูไปเลยนะ ใช่ค่ะออกจากสนามบินปุ๊บ
ลุงพลขึ้นรถตู้คันใหญ่เลยค่ะลุงพลกับป้าแตนมีกาดเป็นสิบมาล้อมไว้เลย
ล้อมไว้เพราะว่าไม่ให้ผู้สื่อข่าวเข้าถึงตัวเพื่อที่จะไปสัมภาษณ์
พอถึงสตูดิโอลุงพลใส่สูทสีน้ำเงินนี่หล่อไหมอ่าป้าแตนแปลงโฉม
แตนนี่แตกต่างที่สุดเลย สวยนะ ทั้งชุดทั้งหน้าทั้งผม สวยนะ
เปลี่ยนไปเลยนะคะ อัดรายการเสร็จปุ๊บ นักข่าวถามลุงพล
ลุงพลก็ไม่ได้ตอบอะไรนะโดยทราบว่าครั้งนี้ก็เขาอยากถามหลายอย่างแหละ
แต่นักข่าวรู้แค่เรื่องค่าตัว เอาคนจุงมือพาไปเลยเนี่ย
ข่าวก็ยังไม่ทันถามเอาขึ้นไปเลยรถ ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถไปเลย
เนี่ยนะคะการออกงานในแต่ละครั้งก็ได้ค่าตัวเหมือนกันเป็นหลักหมื่นนะคะ
ส่วนเครื่องบินที่ไปกับการเดินทางลุงพลก็บอกแค่ว่าอ๋อ
รายการเขาอยากให้ผมมาออกเขาก็เลยจัดการให้หมดเลย ครับ
หลังจากที่ออกรายการเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ อีกคนนึงที่มีคิวที่ลุงพลกับป้าแตนจะต้องไปเจอ
แต่ไม่ใช่รายการแล้วล่ะ เป็นเรื่องส่วนตัว ครับ
หมอปลาค่ะมือปราบสัมภเวสีมารอรับลุงพลกับป้าแตนที่เปลี่ยนชุดใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เป็นการรอรับระหว่างทางนะไปไหนไปเขาย้อยเพชรบุรี
หมอปลาจัดเมนูอร่อยให้เลยนะคะลงมือตำส้มตำสูตรพิเศษเป็นสูตรอะไร
หมอปลาพูดเองเลยค่ะ ว่าจะตามต้มต้มต้มจำสูตรอะไรคะ อ่าสูตรหมอหมอหมอผีขยี้
พวกอัปรีจันไร ไม่ใช่ มันเป็นแค่สูตรหมอผีขยี้พวกคนคิดไม่ดี อัปรีจันไรกับลุงพลไงเอาง่ายๆใครคิดไม่ดีมึงมึงรับไป อุ้ยว่าหนูเหรอคะ
ดิ เพราะว่าเป็นคนทำกับข้าว ทำไม่เก่งแต่อยากทำคุณพี่จักริน แต่คนชื่นชอบมากเลยนะคะเวลาทำกับข้าวอะ เพราะมันอาจจะเป็น
ด่าไป ด่า ด่าใครอะ

ลินทานนี่นะจ๊ะ กินแล้ว อันนี้มันมันเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดทุกคนมันมีมะนาว แม่ก็
น่ากินเนอะ อร่อยนะ
ลาค่ะพาครอบครัวลุงพล
คือลุงพลกับป้าแตนนอกจากจะไปกันสองคนแล้วมีมีลูกชายไปด้วยนะ
วันนี้นะคะก็ลุงพลกับครอบครัวแล้วกันนะคะ
ไปไหว้พระซะหน่อยที่วัดหนองกาทองหมอปลาศรัทธาและเลื่อมใสมากนะคะ
ที่นี่มีพระพุทธรูปเก่าแก่คือหลวงพ่อสุวรรณขีด
หลวงพ่อที่หมอปลามาฝึกนั่งสมาธิตั้งแต่อายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะ
และที่วัดนี้นอกจากกราบไหว้แล้วเนี่ยนะคะกราบไหว้หลวงพ่อสุวรรณขีดแล้วค่ะ
หมอปลาให้ลุงพลกับป้าแตนจุดทูปสิบหกดอกนั่งสมาธิอีกสักสองนาที
ตั้งจิตเป็นกุศลจากนั้นพาไปปล่อยปลาช่อนสามกิโลกรัม
หอยขมอีกแปดกิโลกรัมเป็นการปลดปล่อยความข่มขืน
ขออภัยค่ะคืนขมในใจที่มีมาหนึ่งร้อยวัน
จากนั้นหมอปลาพาลุงพลและครอบครัวนะคะมาที่บ้าน
ไปกราบคุณพ่อของหมอปลาที่อายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
ให้คุณพ่อให้ศีลให้พรลุงพลหน่อยให้รอดพ้นจากคดีความ
วันนี้หมอปลานะคะบอกว่าไม่หยุดแค่นั้นหรอก
โปรแกรมเมื่อวานนี้ทานอาหารไปวัดพาไปบ้าน
วันนี้จะพาไปกราบไหว้บูรพกษัตริย์ที่อุทยานราชภักษ์
อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ขยับไปนิดนึงนะ
ก่อนจะขึ้นเครื่องบินกลับบ้านกกอกที่จังหวัดมุกดาหาร
นี่คือโปรแกรมของลุงพลที่ต่อเนื่องมาจากเมื่อวานนะคะ

ก็ดังขึ้นมาเลยนะฮะแต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนแล้วกันนะฮะ
เฉพาะพ่อแม่ของน้องชมพู่เองด้วย